ของเราเนี่ยก็จะทำเป็นผลิตและจำหน่ายเครื่องสำอาง จะเป็นพวกสบู่แชมพูสำหรับคนผิวแพ้ง่ายนะคะ
ในการทำสบู่นะคะ ลงทุนไม่มากเท่าไหร่ ต้นทุนในการทำสบู่นะคะ ถ้าแบ่งออกเฉลี่ยออกเป็นต่อก้อนแล้วนะคะ ประมาณหลักสิบค่ะ
วัตถุดิบอุปกรณ์ต่างๆในการทำสบู่นะคะเราสามารถหาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์นะคะ
สบู่ที่สอนทำหลักๆเลยนะคะจะเป็นสบู่ก้อนค่ะด้วยการเน้นสบู่จากน้ำมันธรรมชาติเป็นหลักนะคะแบบที่จะสอนในวันนี้นะคะ
อุปกรณ์นะคะก็จะมีเบสสบู่ใสนะคะหัวน้ำหอมค่ะ แล้วก็สีค่ะ
จากนั้นเราก็นำเบสสบู่ใสนะคะมาละลายค่ะ ด้วยไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะตัวนี้
พอเขาละลายเสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะมาใส่สีกับน้ำหอม
วันนี้เราใช้กลิ่นชาเขียวนะคะ
พอสีกับน้ำหอมเข้ากันกับสบู่ที่ละลายแล้วนะคะ เราก็จะเทลงไปในแม่พิมพ์ค่ะ
ก็แนะนำนะคะสำหรับคนที่อยากมีอาชีพในการทำสบู่นะคะ
เราก็ต้องลองศึกษาดูก่อนว่าเราชอบทำสบู่จริงหรือเปล่าเนาะ
ด้วยการทดลองทำก่อนนะคะสำหรับคนที่อยากจะมาเรียนก็สามารถติดต่อได้มาทาง ไลน์ แอดนะคะ
นี่คุณผู้ชมค่ะนี่ คือสบู่ที่เราได้เห็นจากคลิปของคุณ กิ๊กเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะ อืม

ไม่ยากเลยคุณผู้ชมเตรียมจดเลยนะคะเพราะว่าอุปกรณ์เรามีไม่เยอะเลย
อุปกรณ์พื้นฐานอย่างแรกที่คุณต้องมีเลยคือเบสสบู่กลีซารีน
เป็นก้อนใสแบบสำเร็จรูปนะคะลองเสิร์ชดูมันจะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมใสนะคะ
ไฟฟ้าเอาไว้สำหรับหลอมเหลวตัวสบู่สีตกแต่งสบู่อย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
ให้ดูสีฟ้าแบบนี้ ใช้สำหรับตกแต่งก็อาจจะเป็นต้องเลือกสีหน่อย
แบบไม่อันตรายอย่างเช่นสีผสมอาหารอะไรแบบนี้แล้วข้างในเนี่ยนะคุณผู้ชมในก้อนเนี่ยเขาบอกว่า
มีตัวกลิตเตอร์ทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสเงางามด้วย
ส่วนผสมอะไรเราก็คัดสรรเอาเอาแล้วก็ผสมกันไป ถูกต้องค่ะ
ที่สำคัญนี่มีกลิ่นหอมด้วยนะคะก็คือมีน้ำหอมเนี่ยหยดเข้าไปนิดนึงเพื่อเพิ่ม
แล้วถ้าเพิ่มความเก๋ก็ต้องหาแม่พิมพ์รูปแปลก
อันนี้เป็นรูปเปลือกหอยน่ารักทีเดียวเลยนะคุณนะ
ใช่ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบแบบพวกตัวการ์ตูนอะไรแบบนี้ก็ไปหาแป้นพิมพ์มาได้นะคะ
หรือว่าใครที่อยากจะดูแลผิวให้ขาวกระจ่างใสแล้วก็แนะนำตัวนี้ค่ะ
จะมีส่วนผสมของสมุนไพรอย่างเช่นพวกขมงขมิ้นอะไรแบบนี้นะคะ
ผสมเข้าไปบางคนเขาใช้มะขามด้วยผสมเข้าไปนะคะก็จะถือว่าเป็นการสร้างมูลค่าให้กับตัวสบู่
และที่สำคัญคือปลอดภัยเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรมันเป็นของที่ทานได้
เพราะฉะนั้นเอามาอาบเนี่ยก็ไม่เป็นอะไรแน่นอนนะคะ
วิธีทำขั้นตอนไม่ยากค่ะตามที่เราให้ชมคลิปไปเมื่อสักครู่
ก็จะได้สบู่มาใช้กันภายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
คุณผู้ชมดูวิธีทำไปตามครูกิ๊กเลยนะคะนี่เขาเป็นครูนะงานประจำของเขาเนี่ย
แต่เขาออกมาแล้วก็มาทำสบู่ซึ่งสบู่เนี่ยทำไมถึงขายดีรู้ไหม
อย่างแรกเลยคือเราใช้อาบทุกวันของมันใช้ทุกวันมันก็ต้องหมดไปเอาไว้ดับกลิ่นกาย มันจำเป็นอะนะคะต้องมีทุกบ้าน
อย่างที่สองเลยก็คือได้ความสดชื่นสะอาดสะอ้านระหว่างวันนะคะ
ล้างมือก็ได้ล้างส่วนอื่นก็ได้
ถ้าได้ส่วนผสมเป็นสมุนไพรก็จะเป็นการบำรุงผิวพันธ
เอาสบู่ไปวางที่ร้านสปาแล้วเขาใช้อะโอ้โหสร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมนะคะ
ขั้นตอนก็ไม่เยอะคุณกิ๊กบอกว่าลงทุนเพียงแค่หลักสิบเท่านั้นนะคะ
แต่สามารถต่อยอดเวลานำไปขายถึงหลักร้อย ยาวเป็นจนถึงหลักพันต่อหนึ่งก้อน
โอ้โห สบู่เนี่ยเป็นหลักพันต่อหนึ่งก้อนคุณผู้ชมคิดดูว่าเฮ้ยมันต้องพิเศษยังไง
อันนี้มันแล้วแต่ว่าคุณจะสร้างความแตกต่างในตัวสบู่ของคุณ อย่างไรใช่ใช่
อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ต้องเลือกสรรวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพนะคะ
ยิ่งสมัยนี้เนี่ยคนชอบกันอะไรที่เป็นออร์แกนิกหรือว่าที่เป็นมาจากธรรมชาติต่างๆเนาะ
รวมไปถึงการตลาดด้วยเนาะ marketing ก็เอาที่คุณผู้ชมเรียนกันมานี่แหละค่ะ
โพสต์ยังไงทำยังไงให้คนสนใจมากขึ้นนะคะ
เพราะอย่างที่น้องพลอยบอกไปสบู่สำคัญทุกบ้าน

ต้องค่ะคือจะบอกว่าการทำสบู่มันสร้างมูลค่าเพิ่มได้เยอะ
เพราะต้นทุนหลักสิบแต่ต่อยอดได้เนี่ยเป็นหลักร้อยหลักพันนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลองเอาวิธีของพี่แจ๊คก็คือเรื่องของวัตถุดิบนะ
เรื่องของการตลาดมาช่วยก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยสามารถขายสินค้าตัวนี้
แบบมีมูลค่าเพิ่มได้ก็คือ ราคาที่อาจจะก้าวกระโดดแล้วก็ได้กำไรมากขึ้นได้ ค่ะ
ใช่ค่ะหลากหลายเรื่องราวนะวันนี้
สร้างอาชีพด้วยสบู่ง่ายก็หาเงินเข้ากระเป๋ากันได้แล้ว